ถ้าพูดถึงนักโทษที่พ้นโทษจากเรือนจำออกมาแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงมักมีปัญหาคล้ายกัน
ก็คือหางานทำไม่ได้ไม่ได้รับโอกาสในการได้ทำงานนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับร้านลีลานวดไทยที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าที่ร้านแห่งนี้ให้โอกาสอดีตผู้ต้องขังหญิงเข้าทำงานครับ

กินข้าวเลยค่ะแม่เขาให้ เงินห้าร้อยบาท ให้ซื้อกินข้าว ตอนนั้นหนูมาแบบว่า มอมแมม ใครก็ว่าเออไม่มีใครยอมรับตัวเรา

จำคุกอยู่สามปีกว่า
พอดีตอนนั้นหนูก็ไปคลอดลูกอยู่ข้างใน
ลูกหนูก็ตอนนี้ยังอยู่สงเคราะห์
คำบอกเล่าจากนางสาวนงคารแว่นแก้วอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ที่ได้พบชีวิตใหม่ที่ร้านลีลานวดไทยจังหวัดเชียงใหม่
พ้นโทษคดียาเสพติดมาได้ไม่นาน
ก็มีโอกาสมาทำงานเป็นพนักงานนวดที่ร้าน
ผ่านการชักชวนของเพื่อน
จากพนักงานนวดรุ่นแรกมีเพียงสิบคน
จนตอนนี้พนักงานที่ร้านมีกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน
แต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนเป็นอดีตผู้ต้องขังคดียาเสพติดและลักทรัพย์
ผู้ดูแลกิจการร้านเล่าว่าย้อนไปเมื่อ สี่สิบสอง ปีก่อน
ได้คลุกคลีกับผู้ต้องขังหญิงและเกษียณอายุ
ในตำแหน่งผู้อำนวยการทันทสถานหญิงจังหวัดเชียงใหม่
ระหว่างที่ทำงานมีคนที่พ้นโทษออกไปแล้ว
บอกว่าหางานทำไม่ได้ไม่มีคนรับอดีตผู้ต้องขัง
จึงตัดสินใจเปิดร้านนวดแผนไทยให้อดีตผู้ต้องขังหญิงได้ทำงาน
มีรายได้จุนเจือตัวเองและครอบครัว
หลังถูกสังคมบางส่วนปฏิเสธ
และไม่อยากให้ความผิดพลาดในอดีตกลายเป็นอุปสรรคปิดกั้นโอกาส
ก็มีผู้ต้องขังหลายคนที่ไปหางานทำไม่ได้
กลับมาก็ เขามาบอกกับดิฉันว่าเขา ไปทำงานแล้วก็ถูกบีบให้ออก
รู้ว่าเป็นผู้ต้องขัง แล้วก็มีหลายคนกลับมาหา
ว่าวิชาชีพที่สอนเข้าไปไม่ว่าจะเป็นนวดไม่ว่าจะเป็น เบเกอรี่นะคะ
ก็ไม่เห็นมีใครรับทำงานเลย
เขารู้ว่าไปจากเรือนจำเขาก็เลย ขอให้ดิฉันเปิดร้านให้นะคะ
ผู้ต้องขังหญิงที่ให้บริการนวดเคยผ่านหลักสูตรการนวดแผนไทย
จากเรือนจำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเข้าไปฝึกวิชาชีพให้
เพราะอาชีพอื่นต้องลงทุนลงแรง ซึ่งผู้พ้นโทษส่วนใหญ่ไม่มีเงิน
จึงคิดว่าการนวดและสปาดีที่สุด
นางสาวนงคานยอมรับตอนนี้ดีใจที่มีชีวิตใหม่
หลังพ้นโทษมาได้ไม่นาน ก็มีรายได้เดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท
และขณะนี้กำลังสร้างบ้านใหม่ด้วย
ถามว่า ทุกวันนี้พออยู่พอกินไหมจากเริ่มต้นเงินห้าร้อยบาทหนูก็ พอไปได้ทุกวันนี้
ถ้าไม่มีแม่หนูก็ไม่มีตรงวันนี้หรอกค่ะ
รายได้แล้วแต่บางเดือนถ้าบางเดือนลูกค้าเยอะก็ได้เยอะ
ถ้าลูกค้ามีน้อยก็ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะคะ

ถ้าฝากสังคมบอกว่าตอนนี้ถ้าทำเป็นไปได้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปยุ่งกับยาเสพติด
แต่หนูว่าบทเรียนของหนูเป็นยังไงบ้างอยู่ข้างใน

อดีตผู้ต้องขังได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตการทำงานใหม่อีกครั้งที่นี่
เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว โดยได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆ และนางสาวนวรัตน์
ที่ทุกคนพร้อมใจกันเรียกว่าแม่
ทุกวันนี้ทุกสาขาของร้านลีลานวดไทยล้วนแล้วแต่มีบุคลากรที่เป็นอดีตผู้ต้องขังเกือบทั้งหมด
และทุกชีวิตที่นี่ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา
ทุกคนสู้เพื่ออนาคตของครอบครัว โดยการพัฒนาฝีมือการนวด และเข้าอบรมเล่าเรียนอย่างตั้งใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน